ข่าวแรกนะคะคุณผู้ชมเรามาเอาใจช่วยมนุษย์แม่คนนี้กันค่ะ
พี่น้ำฝนกุลนัทนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบนะคะ
คือเขามีลูกสาวแล้วคนนึงแต่อยากจะมีลูกอีกนะคะ
ก็เลยนี่แหละค่ะพยายามนะคะจะมีลูกคนต่อไปให้ได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะประกาศเลยว่าขอสู้ไม่ถอยค่ะ
โพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เป็นคลิปที่ตัวเองฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ
เอาไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ
อยากจะบอกว่านะคะภาพค่อนข้างหวาดเสียว

ปัญหาคือคุณภาพของไข่ไม่ค่อยดี

เพราะว่าไข่อายุเยอะก็คือตัวเธออายุมากแล้ว
พี่ฝนปีนี้ก็สี่สิบสามแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยตัดสินใจนะคะลองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
แต่ครั้งนี้นะคะเอายามาฉีดเองที่บ้านทุกวันค่ะ

พี่ฝนเล่าให้ฟังบอกว่าไม่ต้องตกใจไปค่ะ
ว่าเอ๊ะมาทำองค์เองแล้วแบบมันปลอดภัยหรือเปล่า
พี่ฝนยืนยันนะคะว่าภาพที่เห็นเนี่ย
เป็นกระบวนการบำรุงไข่ของเราให้แข็งแรง

รอผลว่า ห้าหก วันแข็งแรงหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งนะคะครั้งละ สามถึงสี่ แสนบาท
อันนี้บอกเป็นความรู้นะคะเผื่อใครอยากใช้วิธีนี้ค่ะ
ทำครั้งที่แล้วไม่สำเร็จแต่ก็ไม่ท้อค่ะ
ซึ่งภาพที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่อันตรายนะคะ

พี่น้ำฝนบอกด้วยนะคะว่าจริงแล้วเข็มมันเล็กนิดเดียวเองนะ

แล้วก็หลายคนก็ทำใช่นะคะนี่คือภาพของลูกสาวคนแรกเนาะ
ก็เอาใจช่วยกันต่อไปค่ะมนุษย์แม่ต้องสู้ค่ะ
ใช่แล้วเป็นกำลังใจให้นะพี่น้ำฝนนะ
ให้สำเร็จก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะรอฟังข่าวดีนะคะ